วันนี้มาเริ่มกันที่บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงกันก่อนนะครับ
วันนี้มีประชาชนจำนวนมากครับ
เดินทางเข้าไปเข้าคิวเพื่อรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ

วันนี้เดินทางเข้าไปต่อแถวจำนวนมาก

ทำให้มีประชาชนบางส่วนไม่สามารถขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพได้
ตามเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้ของสำนักพระราชวังนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอัญชรีสิริมั่ว
รายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ
ประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่เก้าในวันนี้นะคะมีมากกว่าวันปกติค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ
ทำให้มีประชาชนบางส่วนเลือกที่จะไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแทนค่ะ
ประชาชนเข้าแถวยาวเพื่อรอคิวถ่ายภาพ
โดยมีฉากหลังเป็นบรรยากาศบริเวณท้องสนามหลวง
ชัยผ่องรุจิราพันธ์ช่างภาพอิสระอาสาถ่ายภาพให้กับประชาชน
มารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายเพราะต้องการให้คนที่มามีภาพนี้
ซึ่งจะกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก
โดยตั้งใจจะถ่ายภาพให้กับประชาชนจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
ล่าสุดถ่ายไปแล้วประมาณ ห้าถึงหกพัน ภาพ
เฉลี่ยถ่ายวันละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ภาพค่ะ
จะถ่ายภาพให้ประชาชนที่มาสักการะพระบรมศพ
ได้มีที่ละลึกติดไม้ติดมือกลับไป
เขาก็จะได้ภาพที่บันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้
กลับไปใส่กรอบไว้ที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับผม
รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเนี่ย
ในภาวะการที่ประชาชนคนไทยเนี่ย
เศร้าโศกอย่างน้อยเราอะ

ตอนที่เขาได้รูป

บังคมพระบรมศพและมีโอกาสได้เข้ามาต่อแถว

มยุรีบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่จะมีภาพถ่ายกลับไป
โดยจะนำกลับไปใส่กรอบและติดฝาผนัง
เพื่อให้ลูกหลานได้ดูต่อไปด้วยค่ะ
เราภูมิใจมากและเราก็ซึ้งใจมากนะ
ว่าเราก็ได้เกิดมาก็ได้เอาถือจากจากของพ่อ
มาถ่ายรูปคู่กับเรานั้น
จะเอาไปเก็บไว้เป็นให้ลูกหลานดูเวลาเราจากไป
ลูกหลานได้รู้ว่าเออเนี่ยตอนที่พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
ไม่มีย่าเราก็ได้ไปด้วยได้ไปร่วมด้วยใช่ไหม

ประชาชนสามารถรอรับกลับไปได้ภายใน ยี่สิบ นาทีค่ะ
ด้านการอำนวยความสะดวกของประชาชน
กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
หรือกอรรสยังฝากถึงหน่วยงานและภาคประชาชน
ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day
ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ถึงวันที่สองธันวาคมนี้ว่า
ให้แจ้งความประสงค์มาที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้า
เพื่อจะได้มีการจัดวางพื้นที่ให้เหมาะสม

หรือจะใช้จากที่กรทมเตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการแจ้งล่วงหน้านะคะ

ให้กับจิตอาสาไว้อย่างเพียงพอค่ะ

ไม่สามารถที่จะประกอบอาหารได้ค่ะ อัญชลีสิริมั่วข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ